มาดูเรื่องนี้กันบ้างคุณผู้ชมค่ะที่ได้เกริ่นเอาไว้ค่ะที่มีการไปชาปนกิจศพอดีตทหารเกณฑ์คนหนึ่งนะคะแล้วก็ปรากฏว่า
ชิ้นส่วนหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายกับกระโหลกเนี่ยมันมีตัวอักษรมีตัวเลขด้วยค่ะคนก็ พูดกันไปต่างๆนานาว่าคืออะไร
เพราะว่าตัวเลขและตัวอักษรก็เชื่อมโยงกับผู้เสียชีวิตด้วยนะคะวันนี้ค่ะอาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์นะคะนักวิชาการสาขาเคมีอินทรีย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรืออาจารย์ออสนี่แหละค่ะ
เฉลยออกมาแล้วค่ะ ชิ้นส่วนคล้ายกระดูกบริเวณกะโหลกศีรษะของนายสถาพรพรแสน อดีตทหารเกณฑ์ เป็นอาชีพโฟร์แมน ซึ่งตอนที่ เก็บอัฐิเนี่ยที่วัดศรีกันเนี่ยเขาพบชิ้นส่วนนี้นะคะ แล้วก็ฮือฮากลายเป็นเรื่องราวเหลือเชื่อ เพราะว่ามีตัวเลขรหัสนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ตัวเลขก็ไปตรงกับวันที่เขาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตด้วยคือวันที่หนึ่งสิงหาคมปีหกสี่
เหมือนแบบมันเชื่อมโยงกันไปหมดคนก็พูดกันไปต่างนานาเหมือนกับว่าฟ้าลิขิตมาแล้วหรือเปล่าว่าต้องเกิด

เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะว่าจุดวัตถุที่พบเนี่ยมีลักษณะเหมือนกระโหลกด้วย
ปรากฏว่าจากการพิสูจน์ข้อเท็จจริงนะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็ไปขออนุญาตทางครอบครัวนำชิ้นส่วนปริศนาและกระดูกของจริงเนี่ย

อาจารย์ออสตรวจโดยใช้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกราดและวิเคราะห์องค์ประกอบของธาตุ

ชิ้นแรกเป็นชิ้นส่วนกระดูกขนาดใหญ่ไม่มีตัวเลขปริศนา
ก็จะมีลักษณะขาวขุ่นมีรูพลุนเป็นกระดูกจริงนะคะชิ้นแรก
ส่วนอีกชิ้นหนึ่งขนาดเล็กกว่าค่ะมีตัวเลขถ้าดูด้วยตาเปล่า
จะเห็นว่ามีสีขาวขุ่นและไม่มีรูพลุน
พอตรวจด้วยเครื่องมือพบคำตอบว่านี่ไม่ใช่กระดูกจริง
เพราะว่ามันมีองค์ประกอบของซิลิคอนและออกซิเจนเป็นหลักซึ่งไม่ใช่องค์ประกอบหลัก
ของกระดูกมนุษย์ นี่แหละค่ะไปฟังอาจารย์ออสพูดเรื่องนี้กันค่ะ อืมฮะออกไซด์นะฮะซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักในพวก glass พวกไฟเบอร์กลาสนะครับหรือพวก fire protection board
ก็คือตัวแผ่นฉนวนกันความร้อนตัวสีเหลืองเนี่ย
ซึ่งต่างกันโดยสิ้นเชิงกับตัวสีแดงๆนะตัวสีแดงๆ
ก็จะมีแคลเซียมฟอสฟอรัสออกซิเจน นะ
แล้วก็มีเกลือของโซเดียมแมคนีเซียมอะไรพวกนี้
ซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของกระดูกนะครับ แต่ตัว file protection board เนี่ยหรือว่าตัวซิลิคอนออกไซด์ที่เราเจอในในกระดูกบาร์โค้ดเนี่ย
ก็มีเศษซากของ แคลเซียมปนไปหน่อยหนึ่งนะครับ
นี่แหละค่ะก็สรุปแล้วเนี่ยไม่ใช่กระดูกนะคะ
ชิ้นส่วนนี้ที่เจอนะคะ

เป็นฉนวนกันความร้อนที่อยู่ในเตาเผาศพ

แล้วตัวเลขที่มันไปสอดคล้องกับตัวผู้ตายล่ะครับ

คือญาติผู้เสียชีวิตเองเนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะคำตอบนี้นะคะ
แล้วก็แต่ว่าพอฟังอาจารย์ออสพูดแบบนี้
ก็คือยอมรับผลการพิสูจน์นะครับ
ว่าไม่ใช่ของจริงเขาก็จะเก็บไว้นะ
เพราะว่าอย่างที่บอกแหละมันมีผลกับจิตใจ
เพราะว่ามันไปเชื่อมโยงกับผู้เสียชีวิตนะคะ
เนาะในส่วนของสิ่งแปลกปลอมความบังเอิญอย่างเงี้ยพี่เราไม่สามารถตอบได้
ก็อย่างที่บอกอะค่ะวันนั้นมันเป็นมันอาจจะเป็นความบังเอิญ
ที่ที่มันมันมันเข้ามาแล้วอีกอย่างหนึ่งอะตัวเลขอะไรมันเนี้ย
มันเกี่ยวข้องกัน มันทำให้มันมีคุณค่าทางจิตใจ

วันนี้ถ้าตรวจสอบแล้วว่ามันไม่ใช่

ในคำของการตรวจสอบค่ะ ขอเก็บส่วนนี้ไว้เป็นของค่ะใช่มันมีคุณค่าทางจิตใจเนาะ ค่ะ
แต่ว่าประเด็นเรื่องของการเสียชีวิตของนายสถา
ยังคาใจทางญาตินะคะ
รถยนต์ที่ขับอยู่ไหลทางบนถนนสาย
เรียบรันเวย์สุวรรณภูมิขาออกบางนาตราดนะคะ
จนร่างของเขากระเด็นตกลงมาหน้ารถตู้

ญาติญาติก็ยังติดใจสงสัยประเด็นการเสียชีวิตของเขาในครั้งนี้ค่ะ